ของไม้ด่าง ไม้ด่างเราจะเห็นคนเอากล้วยด่างไปแลกรถตู้หรู
เกือบสี่ล้านอะ เราเห็นคนเอาไม้ด่างไปขอสาว
เป็นสินสอดทองมั่นล่าสุดครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
สวยมากเลยอะ ต้นนี้พร้อมหน่อของมัน
ที่อยู่ในกระถางเดียวกันนี้ ยี่สิบล้านบาทครับ
ศูนย์เกินมาป่ะคะ ไม่ฮะมันอยู่ที่ความพอใจของคนซื้อกับคนขาย
แล้วขอโทษอันนี้มันเป็นพันธุ์ใหม่ที่เป็นการผสมขึ้นมาด้วยฝีมือคนไทยด้วย
ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับแวดวงต้นไม้ประดับแล้วก็พันต้นไม้ชนิดต่างนะครับ
ต้นนี้ราคาสูงถึงยี่สิบล้านบาทอย่างที่คุณอรัชพรบอกครับ
ยี่สิบล้านบาทนี่บ้านเดี่ยวหรูหลังโตเลยนะฮะ
เป็นไม้ลูกผสมฝีมือคนไทยล่าสุดเลย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ไปที่สวนชื่อว่ามีพิษณุโลก อ่า ใช่เล่นคำแผลงมาจากพิษณุโลกนั่นแหละฮะ อ่า เล่นคำเล่นคำ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนปากโทกอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลกครับ
ไปพูดคุยกับนายเพชรบัวยอดภัยบูลหรือคุณปู
คุณปูอายุสี่สิบเจ็ดปีครับเจ้าของสวนทราบว่า
โคโลคาเซียไซล็อกเนี่ยเป็นไม้ไฮบริดตัวใหม่ของไทย
โคโลคาเซียเนี่ยก็คือเป็นไม้ตระกูลบอนใช่ไหมคะ

แต่ว่าเป็นการผสมผสมระหว่างอะไรคุณผู้ชมมาดู
เป็นไม้ที่มีใบสีดำแล้วต้นแม่เนี่ยอ่า
เป็นไม้ที่มีลวดลายสีเขียวคาดด้วยสีขาว
พอผสมกันออกมาแล้วนะจะได้ใบสีเข้มของต้นพ่อ
ร่องปลายใบจะคล้ายแม่คือเป็นสีขาว
แต่สีเนี่ยเมื่อเปลี่ยนเป็นชมพูแดงมันจะมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลย
เป็นตรงกลางเห็นไหม นั่นแหละครับ มันสวยมากจริง
แต่ก็จะได้ฟอร์มสวยขึ้นมาเพียงไม่กี่สวน
ซึ่งไซล็อกก็คือหนึ่งในนั้นที่มีความงามระดับโลก
ชื่อของโคโลคาเซียไซล็อกเนี่ยนะครับ
แปลว่าอะไรรู้ไหมความประทับใจตั้งแต่แรกพบค่ะ
อยากจะประทับใจด้วยแหละยี่สิบล้านบาท
พอเห็นปุ๊บมันก็ละสายตาไม่ได้จริงต้องขอเข้าไปดูใกล้
นี่นี่ ยกแม่ยี่สิบล้านโอ้โห ยี่สิบล้านเนี่ยคือมีหน่อ
แล้วก็มีลูกที่โคนมันด้วยประมาณสิบหน่อ
มีต้นแม่เนี่ยลักษณะใบเต็มฟอร์มเขาเรียกตามภาษาไม้เขานะฮะ
ใบมีสีม่วงอมดำมันเงาเป็นลอนตัดกับสีชมพูแดงของหูใบ
แล้วร่องกลางนะฮะเป็นกระดูกใบก็มีสีนี้ดูสิมันแปลกแค่ไหน
ไปแล้วเจ็ดหน่อนะโอ้โหเจ็ดหน่อเป็นเงินเท่าไหร่แล้วอะ เขาบอกว่า
เขาบอกว่าหน่อนึงเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ล้านแล้วนะครับแล้วก็ยังมีคนแย่งกันจองอีกเป็นจำนวนมาก
ลองฟังเสียงพี่เขาหน่อยฮะ ที่ตอนนี้จองหน่ออยู่ทั้งหมดสิบสามหน่อครับ
ซึ่งสิ้นเดือนนี้เราจะส่งละได้ห้าหน่อแล้วก็ยอดที่ซื้อไปแล้ว
ส่งถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดหน่อครับ แล้วก็ภายในสิ้นปีนี้
ก็น่าจะรวมๆแล้วทั้งหมดน่าจะยี่สิบกว่าหน่อหน่อละหนึ่งล้านถึงล้านห้าแสนบาทครับ
อยู่ที่ตามขนาดแล้วก็ อย่างล้านห้าแสนบาทก็คือ ที่โคนต้นเขาเนี่ย
จะมีตาหน่อที่เกิดแล้วประมาณสองสามหน่อซึ่ง ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ย
ใช้ระยะเวลาประมาณแค่สักเดือนถึงสองเดือนก็สามารถมีหน่อในการจำหน่ายได้แล้วเหมือนกัน
การผสมโดยพ่อและแม่ที่เป็นสายพันธุ์ตัวนี้นะครับคือแบล็คโคลอและไวท์ลาวาเนี่ย
หลายๆสวนนำไปผสมเหมือนกันครับแต่ว่าฟอร์มที่ได้ ความเด่นที่ได้
ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปเหมือน ที่เราผสมเองนะครับ
จากเมล็ดเป็นพันเมล็ดเนี่ยก็ได้ที่เป็นฟอร์มและลักษณะอย่างเงี้ย
ก็เพียงแค่เมล็ดเดียวเหมือนกัน เขาบอกเมื่อก่อนเขาทำงานเป็น organizer
เป็นผู้รับเหมาค่ะแต่เจอโควิดเข้าไปเนี่ยโอ้โหล้มแบบพังไม่เป็นท่าเลย
ครับ จังหวะชีวิตเขาดีจริง มาฟื้นได้เพราะปลูกต้นไม้นะ เออ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับคุณวุฒิศรีเจริญเจ้าของสวนเฮียน็อต
Wonder Plant แปดนะฮะคนที่ผสมพันธุ์โคโลคาเซียไซล็อกนี่แหละ
และเป็นคนตั้งชื่อด้วยนะฮะทำให้เราทราบว่าเขาชื่นชอบการเพาะไม้
พันไม้มาตั้งแต่เด็กก่อนหน้านี้เพราะต้นคุณนายตื่นสาย
บัวโกศลแล้วก็ผสมพันธ์ต้นไม้อีกหลายชนิดแต่ไม่ได้รับความนิยม
แต่หลังจากโรคโควิดระบาดเนี่ยทำให้คนสนใจต้นไม้มากขึ้น
ถูกบังคับให้อยู่บ้านนะครับแล้วก็โหยหาธรรมชาติ
ส่วนโคโลคาเซียไซล็อกเนี่ยทำหน้าที่แค่ผสมพันธุ์
นอแรกที่ขายอยู่แล้วก็แปดแสนสองหมื่นบาท